ค่ะข้าวใส่ไข่ สด
ใหม่ โอ้ย ให้เยอะค่ะ

คุณพี่แต่งตัวนี่เต็มที่มากจริง

จะเขย่งไป จัดเต็มมากทีเดียวนะคะวันนี้
จะเขย่งไปไหน ไปแฟชั่นที่ไหนมาคะคุณแม่วันนี้

เผ่าชีกอ เตรียมไปที่คอนเสิร์ต ไปคอนเสิร์ต

พรุ่งนี้เหรอวันเด็กแล้วใส่ชุดอันนี้ เต้นให้เด็กดู

วันที่ยี่สิบหกมกราคมนี้นะคะ

เมื่อวานนี้วันที่สิบมกราก็มีการประชุม

เนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

คุณค่ะ สวยจริงแองจี้ต้องอยู่กับอะไรปลอม

เป็นคำชมใช่ไหมผมปลอมวิกปลอมชุดปลอม มันใช่มันใช่คุณ ทำไมวิกกับเขามันหนวดไม่เข้ากันเลยวะ
แองจี้ใส่วิกแล้วมีเคราเป็นเทรนด์คุณแม่ ถ้าเกิดเรียบๆไป ตอนนี้ใช่ไหม
แองจี้เธอดังแล้วนะ เธอรู้ไหมว่าเธอดังแล้วนะ ไปไหนก็ถามถึงแองจี้นะ ดังเหรอครับ ดังมากคุณแม่
กลัวเขาถามถึงเรื่องอะไรอะ ไม่ไม่เขาพูดถึงนี่พิธีกรเขาไม่พูด

เมืองเราถามเลยว่าคุณนายม้าแฟนเป็นดรจริงหรือเปล่า ไม่มีไม่ใช่
เรือหาปลา เฮ้ยรถเมย์ไปต่างจังหวัดก็ถามถึงแองจี้ตลอด นี่มีคนฝากผ้ามาให้ตัวด้วยนะ เดี๋ยวจะ
มาให้พวกพี่อีกแล้วค่ะเดี๋ยวน้องจะเอามาให้นะคะ

โดยคุณวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี

หลังจากวันที่ ยี่สิบหก มกราคมคุณผู้ชมค่ะ

สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี

พระราชพิธีบรมราชาพิเศษค่ะ

เป็นที่ปรึกษาเข้าร่วมประชุมด้วยนั่นเองนะคะ

ก็ต้องนำความกราบบังคมทูล

จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี

บางเรื่องนั้นก็ต้องนำความกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทด้วยนั่นเองค่ะ
จึงไม่สามารถแถลงการณตอนนี้ได้
ก็คือหลังจากวันที่ ยี่สิบหก มกราคมเรียบร้อยก็จะมีการแถลงการ
โดยพระราชพิธีเบื้องต้น ก็จะมีเกือบเต็มทั้งเดือนเมษายนเลยค่ะคุณผู้ชม
เริ่มจากพิธีพลีกรรมก็คือพิธีตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์
เริ่มตั้งแต่วันที่หกเมษายนกระทั่งสิ้นเดือนเมษายนเลย
แล้วก็ต่อด้วยเดือนพฤษภาคมนะคะในวันที่สองถึงวันที่สามพฤษภา
จากนั้นก็จะเข้าสู่พิธีเบื้องกลางซึ่งเป็นพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในวันที่สี่ถึงวันที่หกพฤษภาคมนั่นเองค่ะ
และในวันที่สำคัญที่สุดก็คือวันที่สี่พฤษภาคมนะคะในปีนี้ก็ถือว่าเป็นวันบรมราชาภิเษก
แต่ว่าจะเป็นวันระลึกถึงการบรมราชาพิเศษซึ่งเรียกว่าวันฉัตรมงคล
ก็คือปีหน้าเป็นต้นไปวันฉัดมงคลก็จะเป็นวันที่สี่พฤษภาคมนั่นเองนะคะ

พี่ม้าด้วยสองราชการสองแผ่นดิน
แม่ฉันยิ่งกำไรหนักเลย แม่คุณสี่เหรอ?
มากกว่าสิตั้งแต่รัชกาลที่ที่เจ็ดน่ะ

นี่เป็นคำบอกกล่าวว่าต้องอยู่ให้ถึง

วันนี้เพิ่งคุยกับน้องที่มาด้วยกันนะครับ

น้องก็เป็นไดเวอร์เราค่ะก็คุยกับนางแล้วก็บอกว่า

เหมือนกับพูดแบบนู่นนั่นนี่

ก็เลยบอกว่าชีวิตนี่มันเป็นวงกลมไง

เราจะได้เป็นแบบว่าล้านลามีความสุข
เออได้ค่ะ

ปลาหมึกบดค่ะเพราะมันอยู่ตามหน้าพี่ม้านะคะ

ไฮโดรเจนในงานวันเด็ก

ใช่ค่ะเขาบอกกระทรวงสาธารณสุขนะคะ

ก็ในวันเด็กก็ต้องพากันไปเที่ยวใช่ไหมคะ
ก็ดูสุขภาพร่างกายลูกหลานเราให้แข็งแรงนะคะ

พยายามป้องกันตัวเองนะคะ

ล้างมือกันบ่อยๆนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเกิดล้างมือกันไม่สะดวกเขามีเอ่ออะไรนะแอลกอฮอล์ที่เป็นแพ็คๆอะค่ะ
สามารถที่จะเช็ดได้ หรือว่าผ้าเปียกก็ได้ผ้าเปียกที่มียาฆ่าเชื้อก็ได้ อันนี้จำเป็นมากสำหรับการทำมือให้สะอาดเพราะว่ามือมันจะพาไปที่อื่น
ไปขยี้ตาเด็กบางคน อมมือ ไปหยิบของรับประทานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ช่วยดูแลลูกหลานด้วยบางทีลูกเรายังเล็กนะคะ เห็นแก่การสนุกนะคะเอามือเข้าไป ในปาก
แล้วก็ก่อนที่ลูกจะจับขนมหรืออะไรรับประทานเนี่ยก็ควรที่จะเลือกอาหารที่สะอาดปรุงสุกนะคะ จากร้านที่ถูกสุขลักษณะนะคะ
ขนมก็ควรจะเป็นขนมที่ดูวันผลิตให้ชัดเจนว่าหมดอายุแล้วหรือยังอันนี้คิดว่าหลายหลายคนไม่ได้ดูแต่ว่าดูสักหน่อยก็ดีนะคะแล้วก็หลักว่าให้กินร้อนช้อนกลางนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งใช่เพราะเขากลัวตอนนี้ก็คือกลัวโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารใช่ค่ะและนอกจากนี้นะคะผู้ปกครองควรจะทำป้ายติดป้ายชื่อติดเบอร์โทรศัพท์ทำยังไงก็ได้ให้ติดต่อกลับ
เพราะว่าลูกโป่งเหล่านี้จะไวไฟมาก
แต่ไอ้สเปรย์ฉีดสีนั้นมันเขาไม่ได้เล่นกันในวันเด็กนะ

นะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่เห็นแต่ให้ทิ้งเลย
เพราะบางคนเห็นแตกแล้วเด็กอะผัดก็เคยนะ เอามา ดึงเอามามัดเอามาดึงเล่นเขาบอกว่า บางคน อาจจะเผลอแล้วก็กินเคี้ยวเล่น ลงไปปิดหลอดลมได้ เอา มามัดอืม อันตราย
อันนี้ก็สำคัญมากก็ขอเตือนในช่วงวันเด็กนะคะให้ดูแลลูกหลานให้ดี
อันนี้ต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งนี่นะคะไม่ใช่แต่เฉพาะลูกโป่งอย่างเดียว
สภาพอากาศตอนนี้ก็ย่ำแย่มากเลย
ซึ่งสภาพอากาศย่ำแย่ฝุ่นเยอะในลักษณะแบบนี้
เต็มไปทั่วนะคะพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลกันเลยทีเดียว
เมื่อเช้าวันนี้ค่ะวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะคะมกราคมนี้นะคะ
พบว่ามีความอันตรายของฝุ่นละอองขนาดเล็กมากนะคะ
เกินค่ามาตรฐานถึงห้าจุดอันตรายด้วยกันเลยทีเดียว

มันเหมือนหมอกแต่มันไม่ใช่นะนั่นคือฝุ่น
แขวงแรกเลยนะคะคือแขวงพระพลาอยู่เขตวังทองหลาง
ใครอยู่แถวนั้นก็ให้ระวังนะคะมีที่กันหน้ากากนะ
ต้องหน้ากากสำหรับโดยเฉพาะด้วยนะที่มันมีเป็นรูด้วยนะใช่นะประมาณนั้น
อีกที่หนึ่งนะคะคือริมถนนพระรามสี่เขตปทุมวัน
ใจกลางเมืองเลยแหละอีกที่หนึ่งนะคะอยู่ริมถนนลาดพร้าวเขตวังทองหลาง
อีกที่หนึ่งนะคะที่ที่สี่เป็นที่อยู่ใกล้ๆกับเราเนี่ยนะ
คือริมถนนดินแดงเขตดินแดง

การควบคุมพิษมลพิษนี่นะคะขอความร่วมมือจากประชาชนง่ายมากเลย
นั่นก็คือการเผาในที่โล่งทุกประเภท
แล้วก็งดการใช้รถยนต์ควันดำอย่างเด็ดขาด

ทั้งนี้เนี่ยนะคะหากประชาชนคนไหนพบหรือว่าเห็นรถนะคะ
ไม่ว่าจะประเภทไหนก็แล้วแต่มีควันดำปั๊บแจ้งเลย
แจ้งทันทีเลยนะคะต้องใช้เครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยนะคะ
แจ้งมาเลยนะคะคือหนึ่งถ้าเป็นรถเมย์หรือว่า
ไม่ใช่เราถ้าเป็นรถเมย์หรือว่ารถบรรทุกควันดำนะ
โปรดแจ้งสายด่วนกรมการขนส่งทางบก
ถ้าเป็นรถยนต์ควันดำนะอย่างที่เราเราขับกันอยู่อย่างนี้นะคะ

ผู้บังคับการตำรวจจราจรหรือว่าสายด่วน
หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด โอ้โหจำเลขไว้ให้ดี กันเลยนะ

หนึ่งห้าห้าห้าแค่นั้น แล้วก็หัวเราะสามครั้ง

ดิฉันจะว่าจำหนึ่งห้าห้าห้าเนี่ยง่ายที่สุด ง่ายสุด
สำหรับประชาชนนะฮะควรลดนะ
ระยะเวลาการออกกำลังกาย

กิดมีความรู้สึกว่าเจ็บคอนะหรือว่าแบบว่า

นะอันนี้เนี่ยมันแน่นเอาแบบติดขัดนะ
พบแพทย์ด่วนเลยมันเป็นการ

มันเป็นการบ่งบอกเลยทีเดียว
ทำไมมันเกิดขึ้นได้เยอะขนาดนี้

มนุษย์ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็น รถยนต์ แอร์การเผาผลาญการเผาไหม้ไม่ใช่เผาผลาญการเผาไหม้อะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานา ทั้ง นั้นเลย air condition ก่อสร้างอะ โอ้บางที ผัดยังรู้สึกเลยว่าใช่เหรออย่างเงี้ย ทั้งทุกตึกมีหมดนะคะอืม อันตรายนะเราจะไม่มีที่อยู่กันแล้วนะเนี่ย

ช่วงหน้ามีสัญญาณคลื่นวิทยุออกมาจากนอกโลกแล้วไม่แน่นะคุณแม่
ใช่ค่ะเมื่อกี้นี้เกริ่นเอาไว้นะคะว่า สาวชาวบราซิลนะคะ เงินหายหลักแสนเลย แต่ได้คืน คนไทยน่ารักที่สุดนะคะ สาวบราซิลแต่ น่ารัก
ก็บอกว่าทางจสร้อยนะคะ รายงานความคืบหน้าของนักท่องเที่ยวที่ลืมเงินไว้แสนบาทนะคะ
ทิ้งไว้ภายในร้านสะดวกซื้อปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง เมื่อ จังหวัด สมุทรสงครามค่ะอ๋อ ตรงเนี้ยนะ
หลังจากได้รับการประสานงานแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แจ้งความเรียบร้อย
เขาบอกว่ามีนางสาวคนหนึ่งชื่อว่านางสาวพรไพรินนามสกุลศรีสดนะคะ
เป็นพนักงานขายของที่ร้านดังกล่าวเป็นคนเจอนะคะ
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า มกราที่ผ่านมานะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็พบว่านี่แหละค่ะมีคนเข้าออกยังไง
แล้วก็มีรถอะไรเข้ามาบ้างก็เจอรถตู้นะคะ
ป้ายทะเบียนสีเหลือง สามสามห้าศูนย์หกห้า กทมนะคะ
จึงประสานให้ทางจอสร้อยช่วยหานะคะ
ก็ช่วยหาไปหามาจนทราบว่าเจ้าของเงินนะคะ
ตอนนี้เดินทางไปที่จังหวัดกะบี่แล้ว

เขาก็เลยไปเอาเงินสดมา
แต่ปรากฏว่าลูกเขาเนี่ยยั้วเยี้ยวุ่นวาย

เมื่อกี้นางหยิบเงินออกมาจากตรงนั้น
วางอยู่ตรงนั้น ไม่แล้วก็แล้วก็

แล้วแล้วลูกก็เดินมาข้างหลัง เสร็จ นี่ไง
พอรูดซิปเสร็จนางก็วางไว้เห็นไหมตรง

สีน้ำเงินอยู่ตรงนั้นเห็นไหม ใช่นี่แหละ
นี่ไงเขายังมีของอะไรอีก

ไปเลย นี่ดีนะครับที่พนักงาน

อาจจะไม่ทันสังเกต ไม่ได้รู้ว่าคืออะไรอยู่แล้ว
ใช่ดีที่กระเป๋าไม่ได้โดดเด่นมากเนอะ
ใช่เราก็ต้องขอชื่นชมนะคะ
น้องคนนี้นะคะก็คือน้องไพรินนี่แหละนะคะ
เขาบอกว่าเขาเห็นแล้วเขาเปิดดูนะคะมีเงินหลักแสนเนี่ยเขาตกใจมาก
แล้วในใจคิดอย่างเดียวเลยว่าพยายามต้องหาเจ้าของให้เจอ
เพราะว่าเงินนี้ไม่ใช่เงินของเขา

นี่ไงคะมานับเนาะว่าครบไหม
ทั้งหมดที่เขาเหมือนกับเวลาคนไปเที่ยวญี่ปุ่นนะ
แล้วบอกว่าของที่ญี่ปุ่นวางหายตรงไหนเจอตรงนั้น
เราก็ดีใจว่าเมืองไทยเราก็เป็นแบบนี้นะคะ
ดีใจมาก ไม่ใช่มีที่เดียวนะ
ดียวนะ มีทุกที่ อยากให้มีทุกที่

ริงข้ามวันข้ามคืนก็ไม่หาย

นิสัยที่เราให้ของคืนคนไทยพี่ผัดว่ามีนะ

จริงมันก็มีถังขยะทำไมไม่เอาไปเก็บ

ไม่ทราบหนูจะรู้เหรอไม่ใช่บ้านหนู
ไม่ต้องทะเลาะกันนะคะไม่ใช่เรื่องของเราทั้งคู่
เราแนะนำคุณผู้ชมไว้

ถ้าเธอตายแล้วเนี่ยเธอจะเอารูปงานศพเป็นยังไง

พี่ม้านี่ตัวหอมนะ
โอ้ตัวอุ๊ยอวดว่ามีแฟน

ราศีใดในช่วงนี้จะมีแฟนเด็ก

ฉันไม่ชอบมีแฟนเด็กฉันชอบฉันอยากได้เงินเยอะๆ
ราศีใดได้เงินเยอะฉันชอบกว่า

มาพร้อมกันเลยเพราะปีที่แล้วนี่เศร้ามาก

โดน เยอะ เยอะ มาก เออแม่ วะ โดนเยอะมาก อ่าที่ศาลาการประเรียนวัดโบสถ์นะครับ ได้คืน ไหมแม่ ไม่ได้ คืน
หมู่ที่หนึ่งอยู่อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองเนี่ย
ก็มีงานศพของนางลำไย สิบน้อยอายุเก้าสิบเอ็ดปีอายุเยอะนะ
ที่ทำให้คนฮือฮามากนั่นก็คือภาพนะที่อยู่หน้าศพของนาง
ไปดูภาพนางสิคะว่าเป็นอย่างไรนะฮะ
นี่นางชูสองนิ้วเหมือนอย่างที่หล่อนก็คิด
หล่อนนี้นะหล่อนก็เป็นเหมือนคุณยายนะ

ใช่ผู้ตายเนี่ยเขาบอกว่าผู้ตายเป็นคนสนุกสนานมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
แล้วตั้งแต่มีชีวิตอยู่ก็เลยไม่อยากให้ที่จะแบบว่าลูกหลานเนี่ยนะฮะ

ด้านนางสาวดารณีสิทธิ์น้อยเนี่ย
หลานสาวเนี่ยเขาก็เปิดเผยนะคะว่าคุณยายเนี่ยนะคะ
เป็นคนที่มีนิสัยร่าเริง
ชอบถ่ายรูปกับหลานซึ่งก็มีภาพหนึ่งเนี่ยที่ชอบมากที่สุดนั่นก็คือ
ชูสองนิ้วนี่แหละสู้ตายครับ
ดังนั้นเมื่อคุณยายเนี่ยนะคะเสียชีวิตก็จึงนำภาพดังกล่าวนี้นะครับ
มาไว้ที่หน้าศพของแกเอง

ฉันว่าตอนฉันตายฉันจะเอาตอนที่ดึงหน้าครั้งที่

เดี๋ยวครั้งที่ห้า

หนูว่าหนูว่าพี่ม้าไม่ตายอะ

เขาด่าเด็กทำไมฉันให้ปลุกเจ็ดโมงเช้าทำไมไม่ปลุกไปทำงานสาย
เด็กบอกปลุกแล้วค่ะคุณปลุกแล้วทำไมฉันไม่ตื่น

หนูเห็นคุณนอนยิ้มแล้วค่ะ
หนูไม่ทราบว่าหนูเห็นคุณนอนยิ้มแล้วค่ะ

มณ์ดี ตลอด ดูเห็นคุณนอนยิ้มแล้วไปตัดไปตัด

ขาสั่นแล้วค่ะ เมา ไม่สั่น
เชื่อเก้าสิบแล้วยัง ยังไม่ถึงยังไม่ถึง

ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นล่าสุดที่คุณม้า
ฟูเทิร์นเอามีคลิปให้ดูไหมอยากให้ดู

อุ้ยก็ดูกันทั่วประเทศเลยนะรถเมย์อ่านไปก่อนแล้วกัน
นักวิทยาศาสตร์ก็ประหลาดใจเรื่องของสัญญาณคลื่นวิทยุปริศนานอกอวกาศค่ะ

เหมือนที่เราบอกไปว่าเอ๊ะทำไมมีสัญญานอกโลกส่งเข้ามาได้ด้วยนะคะ
สำนักข่าวต่างประเทศก็รายงานบอกว่า
นักวิทยาศาสตร์ชาวแคนาดาได้ตรวจจับและค้นพบสัญญาณคลื่นวิทยุปริศนาค่ะ

ส่งมาจากดินแดนอันไกลพ้นในห่วงอวกาศเลย
กลายเป็นประเด็นที่กล่าวถึงกันเป็นอย่างมากเลย

สัญญาณคลื่นวิทยุดังกล่าวมันมาจากที่ไหน
แต่ตามรายงานระบุบอกว่า
นักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญด้านอวกาศในแคนาดาก็เปิดเผยบอกว่า
ค้นพบสัญญาณวิทยุที่ไม่ทราบแหล่งที่มา

พบว่ามาจากอวกาศห่างออกไปราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านปีแสงเลยนะคะ โอ้โห

โดยกล้องโทรทัศน์สามารถตรวจจับได้ถึง สิบสาม ระลอกซ้ำๆกัน
ไม่ใช่มาทีเดียวมาซ้ำ
ทั้งนี้คลื่นวิทยุดังกล่าวไม่ได้ถูกส่งมาครั้งแรกด้วยนะคะ
ก่อนหน้านี้เคยมีกล้องโทรทัศน์อื่นจากต่างมุมของโลก
ก็จับคลื่นสัญญาณนี้เอาไว้ได้เช่นกัน

คลื่นเหล่านี้อาจจะเป็นการชนกันหรือว่าการระเบิด
ของดวงดาวที่อยู่ห่างไกลออกไปนอกระบบสุริยะหรือเปล่า

แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่นักวิทยาศาสตร์ต่างหลงไหล
ที่มาที่ไปของสัญญานี้เนี่ยนะคะ

ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ ที่อื่นก็มีสัญญงสัญญาส่งมาพี่ผัดไทยเชื่อไหมคะ
ไม่ใช่ข่าวเบนความสนใจอะไรใช่ไหมคะ

มนุษย์ต่างดาวเหรอไม่รู้ฉันเชื่อว่ามีคน

ก็มีนี่ไงก็นั่งกันอยู่นี่ก็มีคนจะบ้า
ก็คือหมายความว่าเชื่อเฉพาะสิ่งที่เห็นนะคะ
เราเรา เห็นณ ใน โลกนี้เราก็เห็นเท่า นี้ เห็น ไหม เอ อ แต่ว่า
แสดงว่ามีความคิดเดียวกับ คุณแม่ม้า
คุณฉันไม่คิดถึงต่างดาวหรอกฉันคิดแค่ว่าฉันผ่อนรถยังไม่หมด
แล้วก็ ผ่อนบ้านนะ ผ่อนที่ดิน คนละดาวดาว คนละ

มันคิดเรื่องไกลไปอะค่ะมันไกลตัวมาก

อาจจะมีวิวัฒนาการการทำศัยกรรมที่คุณแม่อาจจะตกใจก็ได้
คือแค่เดินผ่านเครื่องก็หน้าเป๊ะเปี้ยอะไรอย่างนี้
เหรอคะ ไม่งั้นเราก็จะไม่แก่ตายนะ
มีมนุษย์ต่างดาวปะปนอยู่กับเราบนโลกใบนี้ มันมีลูกตาอันเดียวเอาเหรอ
แต่ถ้าตรงนั้นเขาฮิตอันเดียวก็เอาพี่

ไม่แน่หรอกค่ะมนุษย์ต่างดาวอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบเราก็ได้
เหมือนแมวพี่ขาหักมันไม่เห็นอายเลยมันไปไหนมันก็ขาเป๋ไปอย่างนี้

เข้าใจไหมที่พี่พูดหนูไม่เข้าใจเปลี่ยนเรื่องเถอะค่ะ
คือพี่ว่าครูบางกลุ่มเขาอาจจะไม่คิดแบบเราก็ได้

ไม่มีจุดเสียใจจุดเปรียบเทียบอะไรอย่างนี้
อาจจะคิดแบบดำรงชีวิตไปเลย
อาจจะแค่แบบกินไปแล้วก็ถ่ายออกแล้วก็นอนหลับแค่นั้นก็พอ
แล้วก็มีประโยชน์กับธรรมชาติโดยที่ไม่รู้ตัว

ถูกไหมยูนกนกกินแล้วนกก็ถ่าย
นกไม่รู้ว่าที่นกถ่ายคือเมล็ดตำลึงที่คนเป็นเด็ดกินเอามาทำอาหาร

ชื่นมื้นกันเลยทีเดียวที่สระบุรีนั่นเอง
ก็มีตั้งแต่พิธีเช้านะคะ
จัดขึ้นที่ร้านอาหารบ้านฟ้าเคียงตะวัน

โดยมีพิธีตักบาทพระสงฆ์เช้าในช่วงเจ็ดนาฬิกานะคะ

ก่อนจะเข้าสู่พิธีแห่ขันหมากตอนเวลาเก้านาฬิกา
แล้วก็พิธีรดน้ำสังสิบเอ็ดนาฬิกาก็เป็นการแต่งแบบไทยนะของคุณยุ้ยเนี่ย
ก่อนจะมีการรับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน
คู่นี้ก็เรียกว่าคบหาดูใจกันมานานกว่าเจ็ดปีแล้วนะคะ
การจัดงานของเขาก็เรียบง่ายอบอุ่น
แบบมีเพื่อนตลอดจนครอบครัว
แล้วก็คนในวงการบันเทิงมาร่วมแสดงความยินดีกันด้วยนะคะ
นี่ไม่ว่าจะเป็นคุณมิคทองระยะก็ไป
คุณบูมกิจกล้องออฟชนะพลอานัท
คุณโอ๊ตสุรศักดิ์คุณจุ๊บอิทธิกรคุณอ้นกรกฎ
ส่วนเพื่อนเจ้าสาวก็มีคุณตายชัชดาพร
คุณเบนปุญญพรหมิวสิรินพัฒน์ ไฟล์นิชานันนะคะ
คุณเอี๊ยมวัสพรแอลกมลวันนี่ก็มี
ซึ่งบ่าวสาวแต่ละคนก็เนี่ยเป็นธีมนะคะ
ชมพูชุดไทย
ซึ่งภายในงานประธานฝ่ายเจ้าบ่าวค่ะ

ผู้จัดละครชื่อดังทางขวาเฟรมขวาสุดของ
เด็กมากเลยตั้งแต่กลับมาจากญี่ปุ่นเนี่ย นะ
ส่วนประธานฝ่ายเจ้าสาวก็คือคุณองค์อาจวงประยูน
ก็ไปเป็นประธานบรรยากาศก็เต็มที่กันเลย
แต่รูปนี้น้องทันเหมือนน้องแมนการินตอนสมัยก่อนนะ
ทำไมคะ ทำไมไม่ชอบนุ่งโจงสดน่ะ ชอบนุ่งโจ งสำเร็จกันน่ะ มัน ไม่สวย คืออะไรอ๋อสำเร็จ มันง่ายไงพี่ ก็อาจจะสะดวก คุณแม่ ผู้ชายจะผู้ชายจะถอดฉี่หรือเปล่า
ฉี่ง่ายมากโจงเนี่ยแค่ถลกจากหัวเข่าขึ้นมาก็ฉี่ได้แล้ว แค่นั้นเองจริงๆอะมันคือง่ายคือทุกคนคิดไปว่ายาก โอ้ชุดนี้จะ
หมูแฮมเคยเห็นหมูแฮมไหมเวลาหมูแฮมเวลาก็กินแฮมเออเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
เขาเรียกว่าอ๋อแขนหมูแฮมแล้วตอนนี้เนี่ยท่านเนี่ยเอามาเนี่ยพอใส่เนี่ย
แต่คนเนี่ยในวังเนี่ยยังติดกับการนุ่งโจงกระเบนกับนุ่งนุ่งจีบหน้านางดังนั้นเนี่ย
ก็เลยใส่แต่เฉพาะข้างบนข้างล่างก็ยังเป็นไทยอยู่
ก็เลยเป็นทั้งโจงบ้างคือโจงกระเบนนะฮะกับเป็นแบบว่าจีบหน้านางบ้างหรือว่านุ่งเป็นแบบผ้าถุง
มีผ้าสบายบ้างผ้าสบายไม่ใช่
เออก็เอาเป็นแซสน่ะเขาเรียกว่าสายสะพายใช่ป่ะ
ก็ทำตามฝรั่งท่อนบนเนี่ยคือฝรั่งหมดเอาอย่างนี้ดี
ก็คือหมายถึงสายสะพายอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เป็นยศยศอย่างนี้ใช่ไหม
ฝรั่งเนี่ยเขามีอย่างนี้ตั้งแต่สมัย
เออคุยอะใช่ตั้งแต่สมัย
ปาร์ตี้เอ็ดเวิร์ดที่หกอะนั่นแหละ
ก็จะมีแซสอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว
แล้วพอมันมาจนถึงยุควิคทอเลียนเนี่ย

พร้อมทั้งผมที่เป็นบ๊อบพองเนี่ยนะ

แต่พอข้างล่างไปเนี่ยแค่เฉพาะผ้าถุงอย่างเดียว
กับนุ่งโจงอย่างเดียวที่เป็นไทย
ซึ่งจริงเนี่ยทั้งผ้าถุงทั้งโจงเนี่ย

เป็นรองเท้าวิคทอเลียนเป็นบูธ

มาก เป็นความรู้กันนะคะ

หลังจากที่ซ่ามานาน

เคลียร์ทุกประเด็นร้อนกันเลยทีเดียวนะคะวันนี้
เราอ่านข่าวนะฮะพระเอกคนนึงนะ
ไปทำไฮโซท้องเนี่ยนะมาเป็นเวลาแรมเดือน
เราก็สงสัยทายกันวินาทสันตโล
ที่ไหนได้แล้วเป็นเจ้าแท็กเนี่ยนะฮะ
ไปยุ่งกับไฮโซเบลก็คืออดีราเองตระกูลอันนี้เองนะคะ
แล้วก็เข้าพิธีแต่งงานไปเงียบอย่างที่เราเห็นในภาพเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรนะคะเข้าไปลดน้ำไปรับน้ำสัง
แค่นั้นเอง ง่ายไม่มีอะไรเลยนะคะ ใช่
ซึ่งวันนี้เขาก็ได้แถลงข่าวแล้วเรียบร้อย
ออกมาเปิดเผยชีวิตคู่เขาเรียกว่าเป็นสถานะแบบว่าไม่โสดและ
เป็นสถานะที่มีคู่มีภรรยาและเรียบร้อย
หลายคนก็เลยสงสัยก็เลยต้องถามสักนิดนึงนะว่าเอางี้ งานที่จัดขึ้น
เมื่อหลายวันก่อนเนี่ยใช่งานแต่งงานหรือเปล่า
ก็บอกว่าสำหรับงานที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
เพียงแค่เป็นการแบบว่าทำบุญปกติเท่านั้นเอง
ซึ่งตอนแรกเนี่ยไม่คิดจะทำซะด้วยซ้ำนะ
แต่เพียงแต่ว่าเห็นกับพ่อกับแม่ของฝ่ายหญิงนะนะ
เราก็ต้องให้เกียรติพ่อแม่เขาหน่อยใช่ไหม
เราก็เลยจัดเป็นพิธีเล็กอย่างนี้ไป
เข้าไปรับน้ำสังแค่นั้นเองนะฮะ
ก็ทำในช่วงแค่ตอนเช้าแค่นั้นแล้วจบเลย
ตอนนี้ภรรยาท้องได้กี่เดือนแล้วเนี่ย

แล้วเขาบอกว่าแพ้ท้องหนักมาก

แล้วก็ยังนะไอ้พวกแพ้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ผื่นกุหลาบที่มันขึ้นกับสำหรับคนท้อง

เขามีผื่นกุหลาบขึ้นด้วยนะครับเป็นต้น

ฮาลันจะตั้งชื่อไว้เรียบร้อยและเพศชาย

ผมเนี่ยไม่มีแล้วนะครับลุคเนี่ย
ลุคแบดบอยนั้นไม่มีแล้วนะครับ

ขอให้เป็นแบบว่าอย่างนี้ตลอดไป

ไอ้หนุ่มกัญชัยของเราเป็นเนาะ

แล้วก็ผู้หญิงที่เป็นภรรยาก็จะเริ่มสบายใจ

เขาเหมาะแล้วเขาถึงเวลาอายุแล้ว
เขาบอกไงสามสิบห้าเขาจะมีลูก

ลูกเขาจะพัฒนาการดีมาก
เพราะว่าเด็กเนี่ยตาเด็กเบบีเนี่ย
มองเห็นสีที่ชัดคือขาวดำ

มองตัวพ่อเห็นนู่นนี่เลย
อีนี่เดี๋ยวทุกคนก็ไปสักกันหมดน่ะ
จะบ้าเหรอไอ้จะบ้าเหรอ

ทั้งตัวจะบ้า โบราณมาก
จะไปเมื่อกี้มีข่าวของพี่ไก่วรายุทธไปเป็นไปเป็นฝั่งแบบเป็นประธานไปสู่ขอแล้วพี่ยังไงมีข่าวพี่ไก่ของพี่ผัดก็มีข่าวของคุณพี่ไก่วรายุ

บอกว่าไม่ขอดูบ่วงนรมิตรเพราะมีน้องแมทพีรณี

ไม่รู้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นยังไงก็ฟังดูนะคะ
คือประเด็นเนี่ยคุณไก่เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้ไปคอมเมนต์
คือว่าคุณแมทพิรณีเนี่ยเล่นเป็นเจ้าสาว
เป็นนางเอกเรื่องบ่วงนรมิตใช่ไหมคะ
แล้วก็ตั้งแต่เจ้าตัวออกมายอมรับว่า
กำลังศึกษาดูใจกับคุณสงกรานเตชะนรงค์เนี่ย

อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ

แล้วก็ผู้จัดละครดังไก่วรายุทธเนี่ยนะคะ

ว่ามีแมทร่วมแสดงอยู่ด้วยนะคะเมื่อคุณไก่วรายุทธ์นะคะ
ได้โพสต์โปรโมทละครเรื่องนี้ลงไอจีกลับกลายเป็นว่ามีคอมเมนต์เนี่ย
เข้ามาถล่มพี่ไก่นะคะทำนองว่าพี่ไก่บอกขอบายละครเรื่องนี้นะคะ
เพราะว่าพฤติกรรมนางเอกไม่ผ่านนะคะหรือบางคนก็บอกว่าไม่อินกับนางเอก
แต่นางเอกของเรื่องนะขอบายนะว่าอย่างนั้นนะคะ
แต่ก็ไม่รู้สิเนาะแล้วแต่ หลายคนบอกว่าเขาเป็นแฟนคลับของพี่ไก่
ติดตามละครพี่ไก่แต่ขอไม่ดูเรื่องนี้นะคะ
เขาตั้งใจทำละครมาแล้ว

เย็นเพราะว่าจริงละครมีหลายกลุ่มที่ดูนะคะ
กลุ่มที่ทำงานดึกดูเป็นเพื่อนไว้ก็มี
บางคนไม่มีเพื่อนเหงาก็เปิดละครไว้เป็นเพื่อน

ก็เปิดละครเอาไว้ดูเป็นเพื่อนนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ดูให้มีความสุข
น้องก็เป็นกำลังใจให้พี่ไก่ด้วยเนาะ
พี่ไก่ด้วยพี่ไก่นี่ตั้งแต่ตั้งแต่เรื่อง
อะไรนะมหาชนชาวแฝดใช่ไหมพี่นานนะ
แต่ก่อนนะเขาเป็นเล่นเป็นอะไรนะที่
เอาทุเรียนอีออสอีออสน่ะ
พี่ไก่จริงอีออส ละครตัวเอง
ในตัวละครเขาชื่อออสแล้วทุกคนก็เรียกว่าอีออส
แล้วพี่ไก่ดังเลย เพราะอีออสมาตั้งแต่จนถึงบัตรนี้
ใช่อย่าโกรธพี่ไก่เลยค่ะพี่ไก่อยู่กับเรามานานแล้วจริง
โอเคเชื่อค่ะเพราะว่าหนูไม่รู้จักอีออสที่พี่พูดเหมือนกัน

ดังดัง แต่พอประชาชนชาวแฟลตมาครั้งทำครั้งที่สองนี่
ฉันเล่นนะ เราเล่นด้วยกันไง เล่นโอ้
ด้วยกัน ใช่เราเล่นด้วยกันกับพี่ม้า โอ้ใช่ว่ะ
และช่วงนั้นพี่ม้าไดเอทไม่ทานอะไรเลย
นอกจากกินผักอย่างเดียวแล้วมีอยู่ฉากหนึ่ง
แอบอยู่ข้างเคาน์เตอร์นั่งยองกัน
แล้วมันเทคคนอื่นเขาเล่นไม่ดีเขาเทค
เทคจนพี่ม้านั่งไหวฉันต้องตะโกน
เร็วพี่ม้าถ่ายออกมาเป็นย่าแล้ว

สนุก สนุกเล่นกันตั้งสามปีเนอะ

ถือไม่ได้อุ้ม โอเค ถือ มะพร้าวเดี๋ยว มะพร้าวมือถือเหรอ

ใส่ชุดว่ายน้ำด้วยอุ้มมะพร้าวด้วยล่ะ หวายนี่หวายปัญญริสา
นี่ไงแซ่บมากจริง เป็นญาติกับน้องแหวนแหวนใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ใช่นะดูสดใสมากก็ถือลูกมะพร้าวไว้ลูกหนึ่ง ใช่ไหมคะ
แบบว่าอวดหุ่นแบบว่าดูต่อ หุ่นดีจริง
แปลว่าอะไรคุณแม่
โดยมีหวานใจหนุ่มนะคะมิโน่อยู่ด้านหลังเห็นป่ะ
มีแคปชั่นด้วยแต่ว่าเขาต้องขอโทษนะที่ฉันอาจจะอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
มีพวกนี้เขาทำแคปชั่นเนี่ยเข้าใจกันเองอะนะเอาอย่างนี้นะ
ก็จะเปรียบเทียบก็ได้อะไรอย่างนี้ แฮชแท็กเดี๋ยวนะขอโทษนะคะ
ดิจิทัล แฮชแท็ก edit ไม่รู้ว่าการแฮชแท็กของเขาอันนี้หมายความว่าอะไรบ้าง
บางทีก็เป็นโค้ดลับของเขาแหละโอ้โหหุ่นเสียเป๊ะปึงมากเลยทีเดียว

เขา belly fat แหละ โอ้โหดูสิ ขาเล็ก
งจี้มีคนบอกว่าวันนี้แองจี้ดูเงียบไปนะ

งจี้ถอดเสื้อผ้าทำตัวเซ็กซี่
อ้าวมีถอดเสื้อผ้า ไม่กล้าเป็นหวาย

คุณแม่ดูก้อนหินเบี้ยวไหม อะไรอะ

ไม่มันเป็นสองรูป อ๋อ แองจี้